มาเมาส์กันต่อกันเลยดีกว่ากับข่าวลือ

เขาบอกว่าเป็นผู้จัดท่านหนึ่งและรุ่นใหญ่แล้ว

แต่ปรากฏว่าตอนนี้แอบกุ๊กกิ๊ก

แบบว่าแบบว่าพยายามผลักดงผลักดันมาก

แต่ว่าเป็นที่แบบอื้อเฉาข่าวทั้งกองถ่ายเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นนะคะ

เรื่องที่เขาเมาส์จากกองเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ
แต่ดิฉันอยากบอกมากบอกไม่ได้นะคะ